วันนี้มีอีกหนึ่งสอสะเทือนโซเชียลเหลือเกิน
สปสายป่านอภิญญาคุณ

ใช่ไหมคือมันเป็นประเด็นที่เรียกได้ว่าโอ้โหฮอตมากไวมากเลยสำหรับในโลกโซเชียลนะคะ
แต่มีชาวเน็ตตาดีดีคุณ
ทำไมเขาไปโฟกัสเห็นอะไรบางอย่าง

ไอ้ติ๊กเกอร์เอาออกได้ไหม
คือนั่นแหละมันติดเรทนิดนึงดิฉันว่าหลายคนก็คงเห็นกันแล้วแหละนะ
แล้วก็ภายหลังจากภาพที่เขาแคปกันออกมาเนี่ย
ถูกแชร์มาแบบในโลกโซเชียลก็ถูกพูดถึงมากเลยนะคะ
ซึ่งตอนแรกก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหว
แต่ว่าภาพนี้เป็นภาพแรกที่สายป่านอภิญญาเคลื่อนไหว
ก็คือเธอโพสต์ภาพเป็นจอดำ
ซึ่งก็คาดเดาว่าน่าจะหมายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้แหละ
หลังจากนั้นเธอก็ชี้แจงอย่างเป็นทางการอีกครั้ง
ที่ใช้เล่นกับเพื่อนประมาณห้าคนนะคะ
และไม่ทันสังเกตว่าในคลิปสั้นบันทึกอะไรเอาไว้ได้บ้าง
เพราะว่าเธอบอกว่าเธอโฟกัสที่โทรศัพท์ที่ถืออยู่ในมือแฟนของเธอเอาง่ายนะ
โดยหลังจากที่รู้ตัวเธอก็รีบลบสตอรี่ดังกล่าวนี้ออกเลย
แต่คุณค่ะความไวความเร็วของเหล่าโซเชียลเนี่ยไวกว่ามาก
ก็ทำให้เรื่องราวนี้ถูกแพร่ออกไปอย่างรวดเร็วเกินกว่าที่จะแก้ไขอะไรได้ทัน

เธอก็เลยบอกว่าต้องขอโทษทุกคนอีกครั้งที่ได้ทำผิดพลาดไป
เรื่องที่เกิดขึ้นจะเป็นบทเรียนให้เธอทำอะไรอย่างมีสติ
ที่เป็นคลิปสั้นลงแบบทันทีแบบเรียลไทม์อะไรอย่างนี้นะ
ขอโทษจากใจค่ะนี่ก็เป็นข้อความจากสายป่านอภิญญานะที่ออกมาโพสต์ชี้แจงขอโทษถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ
แล้วก็น่าจะเป็นอุทาหรณ์ครั้งใหญ่ให้กับใครหลายคนที่ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ
อย่างที่บอกว่ามันคือดาบสองคมนะดีมากเรื่องราวดีก็ดีมาก
เรื่องที่มันจะเป็นแบบทิ้มแทงเราได้มันก็ง่ายมากเหลือเกินเพราะว่ามันมันไวอะคุณ

สิ่งที่เราทำออกไปมันสามารถสะท้อนกลับมาถึงตัวเราได้อย่างรวดเร็วมากเลยนะคะ
ตัวอย่างเนี่ยมีให้เห็นบ่อยมาก
เพราะฉะนั้นอย่างสายป่านเองสายป่านก็บอกว่าหลังจากนี้เธอจะมีสติมากกว่านี้
เวลาจะโพสต์เวลาจะทำอะไรเนี่ยจะรอบครอบให้มากขึ้น

นี่ก็เป็นเคสกรณีตัวอย่างของดาราจริงแล้วไม่ใช่แค่คุณสายปาด
ก่อนหน้านี้มีดาราอีกหลายต่อหลายคนนะคะคุณเสกโลโซ

ถือว่าเป็นกรณีตัวอย่างได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ

ในการใช้โซเชียลมีเดียในทางที่ผิด
หรือว่าอาจจะไม่ได้ระมัดระวังถึงผลกระทบ

มันเป็นการสื่อสารแบบสองช่องทางเราสื่อสารไปหาคนที่ แบบคนอื่นได้คนอื่นเขาก็ตอบกลับมา
เราได้ ซึ่งมันเป็นการแสดงทัศนคติด้วย เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้
เรื่องของการแสดงทัศนคติของแต่ละคนเนี่ยมันต่างความคิดต่างมุมมองนะอันนี้ก็ต้องฝากกันไว้ด้วยนะคะแล้วอย่างที่ใบตองบอกไปว่า
มันเหมือนเป็นดาบสองคมอันตรายมากนะคะ
คิดก่อนที่จะโพสต์คิดก่อนที่จะแชร์